ลูกชายและลูกสาวของหลวงพ่อแดง
ได้เข้าไปนำร่างของหลวงพ่อแดง

แล้วก็เป็นที่เคารพสักการะของประชาชน
คือเห็นภาพชัดเลยว่ามาอุ้มร่างของหลวงพ่อไป

เคยก่อเหตุในลักษณะแบบนี้มาแล้วด้วยนะคะ
ทำให้วันนี้ค่ะทหารตำรวจเข้าไปตรวจสอบ
ห้องพักสงฆ์สวนไผ่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
แต่ว่าตัวลูกชายของหลวงพ่อแดง
บอกว่าไม่ได้เป็นการขโมยร่างนะคะ
แต่ว่าเป็นการนำเอาไปเพราะว่ามีสิทธิ์ในการครอบครอง
ตามกฎหมายในฐานะเป็นทายาทค่ะ
ชุดกองร้อยรักษาความสงบกองพันทหารม้าที่ สิบสาม
กองพลทหารม้าที่หนึ่งค่ายพ่อขุนผาเมืองเพชรบูรณ์
พร้อมด้วยตำรวจภูทรนาเฉลียง
ตรวจสอบที่พักสงฆ์สวนไผ่ตำบลนาเฉลียง

กรณีข้อขัดแย้งเรื่องสังขารหลวงพ่อแดง
อภิโชโตซึ่งมรณภาพแล้วแต่ไม่เน่าเปื่อย
โดยพระธนาชัยโชติกุลเจ้าสำนักสงฆ์สวนไผ่
ซึ่งเป็นลูกชายของหลวงพ่อแดงก็ได้ใส่ชุดขาวค่ะ
ไปนำร่างหลวงพ่อแดงจากวัดท่าแหจังหวัดนครนายก
แล้วก็นำไปบรรจุอยู่ในโลงแก้วในที่พักสงฆ์สวนไผ่
นอกจากนี้นะคะก็ได้นำเอกสารยืนยันกับเจ้าหน้าที่
เป็นหนังสือรับรองคดีถึงที่สุดจากศาลจังหวัดนครนายก
ออกให้เพื่อรับรองว่าคดีอาญาระหว่างวัดท่าแหเป็นโจทย์
ฟ้องพระธนาชัยจำเลยเรื่องลักทรัพย์คดีถึงที่สุดแล้ว
ระบุว่าศพหลวงพ่อแดงหรือร่างของหลวงพ่อแดงนั้น
ซึ่งได้มรณภาพตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก สภาพไม่เน่าเปื่อย
เป็นที่เคารพสักการะของคนทั่วไปถือว่าเป็นวัตถุที่มีรูปร่าง
มีราคามีคุณค่าทางจิตใจต่อผู้ที่เคารพสัทธา
แต่อาจถือเอาได้จึงเป็นทรัพย์สิน และตามคำให้การในชั้นสอบสวนของเจ้าอาวาสวัดท่าแห
ได้ความว่าไม่มีทายาทบุตรหรือผู้ใดถวายหรือมอบศพหลวงพ่อแดง
ให้เป็นสมบัติของวัด แสดงว่าก่อนหลวงพ่อแดงมรณภาพ
ทายาทโดยธรรมคือบุตรทั้งแปดคน นี่แหละค่ะพระธนาชัยก็เลยยืนยันเหตุผลนี้หลักฐานนี้นะคะว่า
ไม่ได้ขโมยศพเนื่องจากเป็นสิทธิที่จะครอบครองได้
แล้วก็ยินดีเปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายหันหน้ามาพูดคุย
เพื่อหาทางออกที่ดีต่อไปค่ะ